มีบรรยากาศของงานเขาบอกว่าเทพธิดานาคี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ที่จังหวัดมหาสารคามนั่นแหละครับ
บรรยากาศอาการมงลงอืม
มงลงนะครับเป็นศัพท์วัยรุ่นนะครับ ที่บอกว่ากำลังฮิตมาก
แล้วคือกำลังมงกุฎเซอร์ไพรส์แล้วก็ตอบเลยประมาณนี้นะฮะ
ดูดีกว่าเขาเรียกว่าชื่อน้องมัดไหม

แล้วคุณไปฟังคำตอบของน้องมัดไหมกันดีกว่า

สำหรับคำถามนะคะที่ว่าถ้าหากน้องบ้านใหม่นะคะ
ได้ถูกรางวัลลอตเตอรี่นะคะ สามสิบ ล้าน
และทำใบลอตเตอรี่นั้นหายแน่นอนที่สุดค่ะ
คนเราย่อมมีความอยากได้อยากมีกันทุกคนใช่ไหมคะ
แต่ในเมื่อสิ่งนั้นมันหายไปแล้ว
และเราไม่สามารถที่จะนำกลับคืนมาได้
สิ่งที่เราจะต้องก้าวต่อไปนั่นก็คือ
ถึงแม้ว่าชีวิตของคนเรานั้นจะสูญสิ้นมาเพียงใด
ทุกคนคงเคยรู้จักคำว่าสูญเสียกันทั้งนั้น
ไม่มีมนุษย์คนใดที่เกิดมาแล้วไม่รู้จักคำว่าสูญเสียถูกต้องไหมคะ
ถ้าใช่ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ลองเดินดูสิคะท่านพระพุทธเจ้ายังได้กล่าวไว้เลยว่า
เดินดูสิบ้านหลังไหนที่ไม่มีคนตายบ้าง
บ้านหลังไหนที่ไม่ถูกการสูญเสียบ้าง
ฉะนั้นเงินแค่สามสิบล้านก็ไม่มีปัญหาแก่เรา
เพราะตราบใดที่เรายังมีหนึ่งสมองและสองมือ
สิ่งนั้นจะทำให้เรานั้นได้เงินกลับมามากกว่า สามสิบ ล้านอีกด้วยซ้ำ

ชอบตรงนี้ สาธุเมื่อกี้น้องมีคำสอนพระพุทธเจ้าด้วย ผมชอบตรงนี้
ถ้าใช่ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะขอเองเลย

แต่เขาใช่ไงเขาตอบใช่ไงเราต้องปรบมือ
แต่บอกว่าเงินสามสิบล้านไม่ใช่ปัญหา
เรามีสมองและสองมือ
ถ้าขยันทำมาหากินเราก็จะได้เงินมากกว่า สามสิบ ล้าน
พวกเราสามคนก็เลยย้อนดูตัวเอง

ถ้าเรามีสี่มือเราก็จะบอกว่าเรามีสี่มือ
แต่เรามีสองมือแล้วเราก็มีหนึ่งสมอง
และเราก็ขยันมากแต่เรายังมีเงินอยู่หลักหมื่น

จะตอบนี่บรรยากาศแบบนี้คืองานเทพธิดานา
คี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่จังหวัดมหา
สารคามในพื้นที่ของอำเภอกันทรวิชัย ถ้าบุกไปที่ อีสานเลยครับบ้านเขาเลยดิ มหาสารคามตอบคำถามดีแบบนี้สรุป
สุดท้ายมงลงเธอได้เป็นนางงามเทพธิดานาคี เป็นเทพธิดานาคีได้

ได้รับมงกุฎเป็นเทพธิดานาคีปีหกหนึ่งแห่งวัดบ้านโคงใหญ่
อำเภอกันธรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม